มีเรื่องราวในวงการกีฬานะคะจะเริ่มด้วยวงการกีฬาไทยกันก่อน

ช่วงนี้โดยเฉพาะนักฟุตบอลนะคะก็
บางคนรายได้ลดเพราะว่าเกมการแข่งขันไม่ได้แข่งขัน
ก็เลยมีอาชีพเสริมกัน
ล่าสุดนะคะเป็นตังสารัฐอยู่เย็น

เด็กร้านรถร้านนี้ร้านนี้จะหน้าตาดีแล้วก็เตะบอลเก่งนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยนะคะ
ซึ่งวันเปิดคาแคร์นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เห็นอยู่นี้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดี
พร้อมกับมอบกระเช้าดอกไม้ให้กับตังสหรัฐอยู่เย็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่เปิดร้านล้างรถคาแคร์วันแรกนะคะ
ก็ตั้งอยู่ตรงปากซอยลำลูกกานะคะซอยยี่สิบ
นอกจากนี้ค่ะก็มีเพื่อนในวงการฟุตบอลมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
มีสุริงคารพรมสุภะธนีการแดงดานักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
วยพรให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
ชมที่มีความคิดที่จะทำอาชีพที่สอง
รองจากการเล่นฟุตบอลอีกทั้งแนะนำให้คิดว่า

คิดซะว่ากู้มาแล้วกันมันจะช่วยให้เพิ่มภูมิแล้วก็สำเร็จขึ้นได้ค่ะ
ส่วนเจ้าตังก็บอกว่าร้านนี้เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ

ว่าตัวเองอายุเริ่มเยอะขึ้นนะครับ
ก็อยากหาธุรกิจที่มารองรับตอนที่เลิกเล่นนะครับ
แล้วก็อยากให้น้องคนเล็กมาแบบมาทำงานแบบเป็นหลักเป็นแหล่ง
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือผมอายุเริ่มเริ่มเริ่มจะเยอะแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยาก
ก็อยากหาธุรกิจที่มันรองรับตอนที่เลิกเล่นอะไรอย่างนี้
ถ้าผ่านมาแถวนี้แถวลำลูกกาคลองสามอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้ให้ทุกคนแวะเวียนเข้ามาได้ครับ
เราก็จะล้างให้ให้สะอาดที่สุดครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าพอใจมากที่สุด
นอกจากนั้นนะครับพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ได้อุดหนุนทุเรียนของกอล์ฟนะครับอดีศักดรายสอนกองหน้าทีมชาติไทย
ที่ใช้เวลาว่างหลังฟุตบอลลีกอาชีพไม่สามารถทำการแข่งขันได้
ทำอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ในช่วงที่วิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้วย
ใครที่เป็นสายทุเรียนก็สามารถช่วยอุดหนุนกันได้นะ
ส่วนอยากจะล้างรถก็ไปได้เหมือนกันนะคะตอนนี้
ตังสหรัฐเขาเตรียมเป็นคุณพ่อ ก็ต้องหาเงินเยอะหน่อย

ก็มีนักเตะหลายคนที่ทำอาชีพเสริม
ในช่วงที่ลีกนั้นหยุดพักการแข่งขัน
ก่อนหน้านี้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับ อดิศรพรมรัก

ซึ่งนายกสมคมกีฬาฟุตบอลก็ไปร่วมแสดงความยินดี
แขกที่มาร้านคาแคร์ของเจ้าตังวันนี้อย่างสลิงคาน
เขาก็มีธุรกิจเกี่ยวกับการขายผลไม้ด้วย

ก็อุดหนุนกันได้นะคะคนในวงการกีฬาตอนนี้
ก็พยายามหาอาชีพเสริมกันเพื่อที่จะมีรายได้นะคะ